คุณผู้ชมคะมาถึงกระแสมะม่วงฟีเวอร์

ยังเลย แถวยาวเหยียดเลยคุณ ตายแล้ว
โอ้โหจริงค่ะดิฉันได้ทานทุกวันยังไม่มีวันไหนไม่ทานเลย
เพราะกระแสมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงฟีเวอร์แบบนี้
นี่มีโจรนะไปขโมยมะม่วงเนี่ย
ดูสิขโมยมะม่วงสองร้อยลูก
กระแสมะม่วงขายดีไงคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางค่ำกลางคืนเลย

ตำรวจที่สพพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
เจอหลักฐานคาตาเลย
นายสมนึกคนนี้นายสมนึกสมเนธอายุห้าสิบห้าปีเนี่ย
ปีนอยู่บนหลังคาใต้ต้นมะม่วง
แล้วตรงนั้นมันอยู่ใกล้กับร้านมองดูเรือ
ที่พระนครศรีอยุธยาตำรวจก็ต้องเรียกสิ

แล้วลงมานะในมือถือกระสอบปุ๋ยลงมาด้วย
หลักฐานคามือจริงดูสิ
มะม่วงหนึ่งกระสอบใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างล่ะ
ใส่ในรังได้นับดูนี่สองร้อยกว่าลูกนะ
ตำรวจก็เลยเอาตัวนายสมนึกเนี่ย

แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีคุณทัศนัยคุณผู้ชมดู
อันนี้ตอนที่นับมะม่วงให้เห็นเห็นไหม
นายสมนึกเขาก็ยอมรับแหละว่าเก็บมะม่วงต้นนี้บ่อย
เวลาเก็บก็ไปขายต่อช่วงนี้ราคาดี

เจ้าของบ้านที่ถูกขโมยมะม่วงถูกฉกมะม่วงเนี่ยนะคะ
คุณอาทิตย์บอกว่าคนในบ้านเขานอนกันอยู่
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักเป็นเสียงสังกษีดังมากเลย
ตกใจว่ามีใครอยู่บนหลังคาเหรอ

เอ้าพอตำรวจมาถึงมองไป
เห็นนายสมนึกอยู่บนหลังคากำลังเก็บมะม่วงอยู่เลยค่ะ

เดี๋ยวจะออกตระเวนไปหามะม่วงเอาไปขายต่อ
เนื่องจากกระแสข้าวเหนียวมะม่วงมันฟีเวอร์ไงมะม่วงก็ขายดี
ทีนี้ทางฝั่งเจ้าของบ้านคุณอาทิตย์
บ้านผู้เสียหายเจ้าของต้นมะม่วงเลยนะ
เขาบอกว่ายังไงก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะคะ

สาวเขานอนเขาไม่รู้ครับรู้แต่เด็กน้อย
ผู้หญิงสามแล้วก็ผู้หญิงสองผู้ชายสอง

ครับ ก็หลานบอกว่ากลัวป่ะ

ครับ เพราะว่าหลังคามันจะต้องมีได้ยินเสียงแล้ว
เวลาเขาย่ำใบไม้อะไรพวกเนี้ยมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ก็ได้มะม่วงไปเยอะป่ะ สามกระสอบได้ไหมนี่เขาเล่นปีนหลังคาเราเลยไง เราก็ไม่ยอมครับถ้าเขาเข้าบ้านเราจะทำไง แต่อย่างที่บอก
ว่าเขายืนยันว่าเขาจะดำเนินคดีเพราะว่าอยากให้เป็นตัวอย่างไม่อยากให้ทำแบบนี้กับใคร
ล่าสุดเองเขาบอกว่ายังไม่มีญาติผู้ต้องหามาติดต่อเจรจาอะไรเลยนะ
แล้วก็ให้ช่างมาซ่อมหลังคา
ที่มันพังด้วยแล้วก็ช่วยกันเก็บมะม่วงส่วนที่เหลือนะส่วนคนร้ายก็ทิ้งมะม่วงสุกเอาไว้บนหลังคาบ้านอีกกระสอบนึงอะคุณ
โอ้โ ห ตอน เนี้ยเอาลงมาแล้วนะเป็นกระสอบเลยอะ เออ ครับ ไปหมดอืมค่ะ เนี่ยยังมีคาอยู่ข้างบนอีกนะ ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่มาเจอก่อนโอ้ยคงอม ลงมาใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องคดีเนี่ยทางร้อยตำรวจเอกเสนีพาชอบรองสารวัตรที่สภ.พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหาครบแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาละค่ะคุณผู้ชม ดำเนินค อืม
ดีลักทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะโทษเนี่ย จำคุกสูงสุด สิบปีกับอีก หกเดือนนะ นี่ โทษสูงมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะนำตัวผู้ อุ๊ยโอ้ เออ
ต้องหาเนี่ยส่งสารขออำนาจฝากขังต่อไปด้วย โอ้ ย โอ้โห หนักนะ
ใช่ค่ะ เออ อย่าไปขโมยมะม่วงใครเขาเข้า นะฮะนอก ค่ะ